อีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับแฝดค่ะคุณชนะ

โอ้โหไม่น่าเลยนะคะสงสารคุณณเดชน์ก็จริง

เขาบอกว่าฝาแฝดเนี่ยนะเวลาเขาเกิดมาคุณชนะ
เขาจะเป็นคู่บุญคู่บารมีไม่ใช่คู่แฝดของคุณแบบนั้นหรอกนะ
แต่เขาเชื่อว่าคู่แฝดเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบเป็นยังไง
ถ้าพร้อมแล้วไปดูเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
มาเริ่มต้นกับแฝดคู่แรกนั่นก็คือต้นกล้วยน้ำว้าฝาแฝดอยู่ที่บ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ
เป็นหน่อต้นกล้วยน้ำว้าสองต้นที่อยู่ห่างกันประมาณสิบเซนติเมตร
และสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตร
แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือหน่อต้นกล้วยทั้งสองต้นนี้ดันออกใบไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกัน
เรียกได้ว่าเหมือนกันทุกอย่างเลยทีเดียวล่ะค่ะ
แปลกขนาดนี้ชาวบ้านเขาก็นำพวงมาลัยมาคล้องพร้อมจุดธูปขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยล่ะค่ะ
ซึ่งต้นกล้วยต้นนี้ก็มีเรื่องเล่านะคุณผู้ชมคือทางภรรยาของเจ้าของบ้านเขาได้มีอาการปวดแข้งปวดขาเดินไม่ไหว
พอได้ฝันเห็นต้นกล้วยฝาแฝดมาบอกว่าจะให้โชคลาภแต่ต้องนำพวงมาลัยมากราบไหว้
เลยทำให้ทางสามีซื้อพวงมาลัยมาถวาย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละคุณผู้ชม อาการปวดขาของภรรยาหายเป็นปลิดทิ้ง จึงเชื่อว่าต้นกล้วยนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน
คราวนี้ไปดูอีกหนึ่งความเหมือนที่หาชมกันได้ยากอย่างลูกควายฝาแฝดสีเผือก
ลูกควายฝาแฝดสีเผือกสองตัวนี้มีชื่อว่าทองสีและมณีทอง น้องทั้งคู่เป็นควายเพศเมียนะ ทางเจ้าของควายฝาแฝดบอกว่า แกได้นำน้ำเชื้อของเจ้ารุ่งเพชร ควายพันธุ์ไทยยักษ์ใหญ่จากจังหวัดอุบลราชธานี มาผสมกับเจ้าทองมา ควายไทยสีดำที่พี่แกเลี้ยงไว้ จนกระทั่งเจ้าทองมาได้ตกลูกออกมาเป็นควาย
ดแต่ที่น่าตกใจกว่าการตกลูกแฝดก็คือทั้งที่พ่อและแม่ควายมีสีดำทั้งคู่แต่ลูกควายกลับเกิดมาเป็นสีเผือกซะอย่างนั้น
เลยสร้างความงุ่นงงปนความฮือฮาให้กับเจ้าของและผู้ที่มาพบเห็นเป็นอย่างมาก
และก็เชื่อกันว่าเจ้าลูกควายสองตัวนี้อาจจะเกิดมาให้โชคก็เป็นได้
มาดูอีกหนึ่งฝาแฝดที่มาพร้อมกับเสียงร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์กับต้นสีมหาโพธิ์แฝดยักษ์
ที่วัดแห่งนี้มีต้นศรีมหาโพแฝดยักษ์ตั้งอยู่ภายในลานวัดค่ะ
ด้วยความแปลกและความใหญ่ยักษ์นี่เองทำให้มีนักเสี่ยงโชคหลั่งไหลกันมาทั่วทุกสารทิศ
โดยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ายิ่งก่อนวันสลากินแบ่งรัฐบาลจะออก
จะมีผู้คนพากันมาลอดต้นโพศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นจำนวนมาก
และบางคนยังนำเครื่องสักการะมากราบไหว้ขอพรอยู่เป็นประจำ
นอกจากการลอดต้นสีมหาโพแล้ว บางคนยังไปเก็บใบโพที่ร่วงจากต้นไม้มาอีกด้วยค่ะ
แล้วเขาเก็บมาทำอะไรกันล่ะก็เก็บมาเพื่อนำไปเสี่ยงโชคยังไงล่ะคะ
เพราะเคยมีคนได้โชคจากใบโพของต้นศรีมหาโพต้นนี้มาแล้วนั่นเอง
และฝาแฝดคู่สุดท้ายที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นก็คือ
เจ้าแม่ตะเคียนทองฝาแฝดสบายพรสบายแผลนั่นเองค่ะ
เป็นต้นตะเคียนที่มีความยาวประมาณห้าเมตรและลำต้นประมาณสามคนโอบ
ขุดพบต้นตะเคียนในลำน้ำขานหลังจากที่มีชาวบ้านเขาฝันเห็นค่ะ
ฝันว่าสองสาวพี่น้องนุ่งสบายสีเขียวเดินเคียงคู่อยู่ริมน้ำขานพร้อมกับบอกว่า
อยากจะขึ้นจากน้ำเพื่อมาสร้างกุศลสร้างวัดให้กับหมู่บ้าน
สุดท้ายพอชาวบ้านไปขุดก็เจอจริงค่ะจึงได้ทำการอัญเชิญขึ้นมาไว้ที่วัดแห่งนี้นั่นเองค่ะ
จากนั้นชาวบ้านก็สร้างหุ่นขึ้นมาพร้อมตั้งชื่อให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทั้งสองนี้ว่าสบายพรและสบายแพร
ซึ่งชาวบ้านบางคนที่มากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองฝาแฝดนั้นได้ถูกรางวัลกันอีกด้วย
งานนี้เลยทำให้ชาวบ้านพากันมาขอโชคกับสองเจ้าแม่ตะเคียนฝาแฝดนี้อยู่เป็นประจำ
และนี่ก็คือเหล่าฝาแฝดที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามาให้โชคให้ลาภแต่สุดท้ายแล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้
ซึ่งจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
โอ้โหมันเป็นความเหมือนเหมือนแบบบังเอิญ ใช่ไหม ค่ะ
ใช่แล้วเรื่องของความมีโชคมีลาบก็เป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันนะ
บางทีเราตั้งใจอยากจะแบบต้องได้แน่ต้องโดนแน่มันไม่ได้ไงมันเป็นเรื่องของความบังเอิญ

แต่ก็ผิดหวังทุกงวดเหมือนกันไม่ว่าจะแฝดไม่แฝดก็ทำให้เจ็บได้เหมือนกัน